คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
มีข่าวใหญ่อยู่เรื่องหนึ่งก็คือกรณีผู้สูงอายุ
ที่ถูกเรียกเบี้ยคนชราคืนเพราะว่าเป็นการรับเงินสวัสดิการซ้ำซ้อน
มีผู้สูงอายุหลายพื้นที่หลายท่านที่เจอกับปัญหานี้
จนทำให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติออกมาเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์
บอกว่าชะลอเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แก้ปัญหาระยะยาวให้นะคะแต่กลายเป็นว่าล่าสุด
มีกรณีคุณยายท่านนี้ค่ะอายุแปดสิบกว่าแล้วนะคะ
คุณยายโดนเรียกเงินคืนเงินเบี้ยคนชะลาค่ะ
คุณยายสุดเลยคุณยายบอกว่าโอ้โหตั้งแต่เกิดมาจนอายุแปดสิบ
ไม่เคยขึ้นโรงขึ้นศาลเลยถ้าจะต้องไปขึ้นศาลเนี่ยนะ
ไปไม่ไหวแล้วด้วยไม่มีเงินคืนหรอก
เนี่ยค่ะแปดหมื่นหกร้อยบาทที่บุรีรำนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปค่ะบ้านของคุณยายบุญเลิศ
เกยดอนนะคะอายุแปดสิบเอ็ดนะคะคุณยายยังตกใจอยู่เลย
คุณยายบอกว่าหมายสารจังหวัดบุรีรำมาที่บ้าน
แล้วก็ระบุว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ด
โดยนางนิดแก้วศรีใสนายกอบตเป็นผู้ฟ้อง
ให้คืนเงินเบี้ยคนชราแปดหมื่นหกร้อยบาท
คุณยายบอกว่ายี่สิบมีนาคมที่ผ่านมามีคนมาส่งจดหมายที่บ้าน
หลานรับเอาไว้ให้หลานอ่านให้ฟังเป็นหมายสารโอ้โห
คุณยายบอกตกใจมากเกิดมาไม่เคยมีคดีความไม่เคยขึ้นศาล

เงินสวัสดิการที่คุณยายได้รับอะค่ะคือลูกชายเป็นอาสารักษาดินแดนนะคะ

ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเธอกับสามีได้รับเงินสวัสดิการคนละเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
รับมาโดยตลอดแล้วก็มีการปรับขึ้นเรื่อย
ล่าสุดได้รับเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
ตอนนี้ทั้งอายุเยอะทั้งป่วยหลายโรค
ถ้าจะมาเรียกเงินคืนแปดหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะ
ไม่มีปัญญาคืนไม่มีแรงจะเดินไปศาลด้วยซ้ำ
โอ้ยย่านทุกอย่างค่ะฉันไม่เคยมีเรื่องมีเล่าเนอะ

บ้านผู้ใหญ่บ้านฉันก็ยังบ่เคยขึ้นจักเทื่อเกิดมา
สิให้ฉันไปโรงไปศาลฉันจะเอาหยังไปบอกเพิ่น
ยายเป็นคนทำบุญตลอ
ฉันก็ออกจากบ้านนี่เขาแต่วัดออกจากวัดฉันก็มาเฮือน

ร้อยเอกสมศักดิ์อายุห้าสิบห้าแล้วนะคะ

ที่ต้องมารับรู้เรื่องที่ไม่สบายใจทั้งที่อายุเยอะขนาดนี้
ที่ผ่านมาก็เห็นข่าวนะว่านายกรัฐมนตรีสั่งให้ชะลอเรื่องนี้
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติออกมาให้ชะลอเรื่องนี้
เพื่อให้ผู้สูงอายุสบายใจ
แต่กลายเป็นว่าอ้าวทำไมบ้านผมมีหมายสารมาแบบนี้ล่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เจ้าที่ควรจะตรวจสอบให้ดีว่าเรื่องนี้มันใครมีสิทธิ์ได้บ้าง
ใครไม่มีสิทธิ์ได้บ้างควรจะให้ความกระจ่างแก่ประชาชนให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
ซึ่งผู้สูงอายุนี่เขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้เรื่อง
เขาไม่เข้าใจกฎหมายด้วยซ้ำเขาเข้าไม่ถึงกฎหมายด้วยซ้ำไป
ตั้งสิบปีผ่านไปแล้วเนี่ยเพิ่งเข้ามาเรื่องเพิ่งแจ้งเข้ามานะครับ
ผมว่ามันเป็นแล้วมาเรียกเงินคืนกับแม่ซึ่งอายุมากแล้วเนี่ยถึงแปดหมื่นหกร้อยบาท นะครับ
มันเป็นเงินที่มากนะครับสำหรับแม่
ติดตามข่าวก็ได้ได้ยินข่าวว่ายกเลิกไปแล้วนะครับ ให้ยุติการเรียกคืนเก็บเงินคืนจากผู้สูงอายุแล้ว
ทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งของเจ้าหน้าที่นะคะนักพัฒนาชุมชนชำนาญการอบต.เสม็ด นางสาวนลินทองคง
ก็บอกว่าคือในตำบลเสม็ดเนี่ยมีสามรายนะคะที่ถูกเรียกเงินเบี้ยคนชะลาคืน
ไกล่เกลี่ยแล้วคนนึงมีการจ่ายเงินคืนจนหมดแล้วคนนึง
แล้วก็มีกรณีนางบุญเลิศคนนี้ค่ะก็เลยมาคุยมาไกล่เกลี่ย

เมื่อวันที่หกพฤศจิกา หกสาม ค่ะ แล้วก็ อ่า ครับ
หลังจากนั้นก็มีหนังสือให้ชะลอ ให้ชะลอก็ต้องเป็นกรณีที่มีระยะเวลา
ซึ่งเราไม่มีระยะเวลาเนาะเพราะมันต้องดำเนินการภายในหนึ่งปี ค่ะ
เราก็ทำไปตามระเบียบ คือหนังสือชะลอนี่คือมาแสดงว่ามาทีหลังใช่ไหมครับ ใช่
ค่ะมาวันที่หนึ่งกุมภาหกสี่ ค่ะซึ่งเราเราส่งเรื่องฟ้องไปตั้งแต่หกพฤศจิกา
หกสามแล้ว ทีนี้ค่ะพอเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่จากทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์
คุยกับคุณยายแล้วก็รับปากว่าจะช่วยเหลือคุณยายไม่ต้องไปสารไปอะไรเองเลยนะคะ
เดี๋ยวมอบอำนาจให้ญาติดำเนินการแทนค่ะแล้วก็มีการขอโทษคุณยายด้วย
ที่ทำให้ตกใจค่ะ ที่ ทุกคนพยายามจะหาวิธีให้คุณยาย
เครียดน้อยที่สุดเลยจะช่วยเหลือคุณยายอย่างเต็มที่นะคะ
ก็อะไรที่มันที่ทำให้คุณยายไม่สบายใจในอดีตมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดมาจากการทำงานของภาคราชการบ้าง
อะไรบ้างก็ก็หนูในตัวแทนก็อาจจะต้องขอขออภัยคุณยาย
ขอโทษคุณยายแทนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาวิธีการแก้ไขร่วมกันเนาะคุณยายเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวหนูจะทำงานกับลูกๆของคุณยายก็จะไม่ให้คุณยายต้องแบบนั่งรถของรถเข็นไปไหนหรอกนะคะ
นี่นะคะเจ้าหน้าที่ก็ให้ความช่วยเหลือนะคะตัวคุณยายก็เลยบอกว่าขอบคุณที่เข้าใจ
แล้วก็อยากจะให้ช่วยเหลือในลักษณะที่แก้ปัญหาระยะยาวให้กับผู้สูงอายุทุกคนทั่วประเทศเลย
คอรมอก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูเรื่องระเบียบอยู่นะฮะ
ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยหวัดบำนานตกทอดจากลูกที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่จากการรับราชการ
แล้วก็ถูกมองว่าซ้ำซ้อนนะฮะ